เมื่อช่วงเช้าคุณแม่พนิดาแล้วก็คุณเบิร์ตนะคะ
คุณเต๊ะสัตวรรษรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง
ก็เดินทางไปรับร่างของคุณแตงโมนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ เก็บเอาไว้เมื่อตอนช่วงเช้านะคะ
หีบศพนำหีบศพที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ
สำหรับคุณแตงโมมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ก็มีการเข้าไปอาบน้ำแต่งตัว
แต่งหน้าให้คุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
วันนี้ร่างของคุณแตงโมยังคงอยู่ในความสวยงาม
มีรายงานบอกว่าคล้ายกับคนนอนหลับไปเท่านั้นค่ะ
ประมาณเก้าโมงเช้าคุณพนิดาแม่ของคุณแตงโมก็มาถึง
คุณแม่บอกเตรียมชุดสีขาวเป็นชุดโปรดของคุณแตงโมมาสองชุด
เป็นการเผื่อเอาไว้ว่าชุดไหนจะเหมาะสมที่สุด
แล้วก็ได้จัดทำมงกุฎประดับผ้าลูกไม้ยาว
เพื่อนำมาปิดบังใบหน้าของลูกด้วย
เตรียมเครื่องประดับมาให้คุณแตงโมสวมใส่ด้วยค่ะ
แล้วแต่ว่าซื้อผ้าเราก็ซื้อผ้ามาเพื่อตั้งใจทำขึ้นมาให้น้องน้องโมต้องเป็น
นางฟ้าไง อาจารย์บอกว่าให้น้องโมเป็นนางฟ้านะ ก็ชุด ใส่หมดเลยถุงมือถุงเท้า มงกุฎ แล้วก็สร้อย คอสร้อย
มือต่างหูคือเอาให้สวยเลยแล้วอันนี้คือปิดหน้า ครับอ๋อใส่ปิดหน้าไว้ อ่าปิดมงกุฎก็จะอยู่บนหัวนี้เราใส่ปิดหน้าไว้
เนี่ยค่ะคุณแม่เตรียมชุดราตรีเนี่ยค่ะ
เป็นชุดที่สวยงาม สองชุดนะคะเผื่อไว้เลือกว่าชุดไหนจะเหมาะสม
เตรียมมาสองชุดหน้างานแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีมงกุฎด้วย
แล้วก็มีผ้าคลุมหน้าด้วยนะคะสีขาวค่ะ
คุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมแล้วก็คุณเต๊สัตวรรษนะคะ
ได้เดินทางมาร่วมรับร่างด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติส
เป็นผู้ที่ทำพิธีที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
อาจารย์บอกว่าขณะนี้ดวงวิญญาณของคุณแตงโม

ใครที่บอกว่าดวงวิญญาณไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่เป็นความจริง
เพราะตามความเชื่อของศาสนาคริสต์นั้น
หลังจากเสียชีวิตดวงวิญญาณของแตงโมก็ไปอยู่กับพระเจ้าค่ะ
พิธีในช่วงเช้าจะมีเฉพาะญาติของทั้งสองฝ่าย
ก็คือฝ่ายแม่และฝ่ายพ่อเท่านั้นนะคะ
พิธีจะเป็นการเปิดให้ดูร่างเพื่ออำลาเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็มีการอ่านพระคัมภีร์ร้องเพลงไว้อาลัย
หลังจากนั้นก็เคลื่อนศพไปประกอบพิธีที่โบสถ์ค่ะ
รถของสุริยาหีบศพนะคะนี่ค่ะ
หมายเลขทะเบียนนหนูจอจานสามเก้าหนึ่งแปดนนทบุรี
รถคันนี้จะเป็นคนเป็นคันที่พาร่างของคุณแตงโมไปประกอบพิธีค่ะ
คุณแม่พะนิดาเดินมาส่งคุณแตงโมขึ้นรถ
คุณแม่บอกว่าได้บอกกับลูกสาวว่า

ที่รักคุณแตงโมได้พูดถึงคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายเยอะเลยนะครับ ติดตามการรายงานจากคุณแจ็คกรีนครับบรรณาธิการข่าวบันเทิงไทยรัฐครับ บรรยากาศล่าสุดที่คริสตจักรเมโทดิกตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าพิธีฌาปนกิจ
เธอเนี่ยจะยังอยู่ในหัวใจของทุกคนแน่นอนค่ะ
พิธีชาปนกิจคุณแตงโมค่ะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
มีทีมงานเข้ามาจัดดอกไม้สีขาวประดับประดาอย่างสวยงามตั้งแต่ช่วงตีห้าค่ะ
คุณโบทีเคนะคะมาถึงก่อนใครเลยค่ะเพื่อเตรียมงานกระทั่งเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
บรรจุร่างของคุณแตงโมก็มาถึงพร้อมกับคุณเบิร์ตแฟนแตงโม
รวมไปถึงคุณแม่พะนิดานะคะที่พอมาถึงนะคะ
ก็อย่างที่เห็นในภาพของคุณผู้ชมขอถ่ายรูปกองทัพสื่อมวลชน
ก่อนจะขอตัวออกมาทานข้าวนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับคุณต๋อยดายศนะคะพี่ชายของคุณแตงโม

แต่อยากจะทำพิธีส่งแตงโมไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้าให้ดีที่สุดค่ะ
พี่ว่าตั้งแต่วันแรกนะครับน้องอะเขาไปอยู่บนสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่กับคุณพ่อกับพระเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราก็ทำในพิธีตามพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์เฉยๆนะครับ น้องเขาคงมีความสุขอยู่ข้างบนแล้วนะครับ อ่าฮะ อืมกับญาติพี่น้องตอนนี้ได้ยังแบบติดใจหรืออะไรอยู่ไหมครับพี่ต่อยหรือว่าก็ตอนนี้ คือ ไอ้ ไอ้เรื่องนี้ที่พี่ขอยังไม่พูดแล้วกันนะครับเนาะ ทางด้านคุณเอสุปชัยนะคะเปิดใจว่าวันนี้ค่ะคุณอ้ำพัชราภาไม่ได้เดินทางมาร่วมพิธีด้วยค่ะเพราะว่า
ติดภารกิจนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่เอสุภาชัยก็เป็นตัวแทนดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงคุณอ้ำพัชราภาด้วย
พี่เอบอกนะคะว่าวันนี้มาขอทำหน้าที่ของพี่ให้ดีที่สุดค่ะ
และต่อจากนี้นะคะก็จะขอดูแลคุณเบิร์ตแฟนแตงโมให้เหมือนกับที่แตงโมยังเคยรักแล้วก็สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ
คือพี่เอใช้ความรักน้องโมเป็นตัวนำทางอย่างนี้ค่ะ
ก็คือพี่เอจะคิดถึงแต่น้องโมแล้วก็คิดถึงความรักที่พี่เอมีให้น้องโมอย่างเดียวอย่างนี้ค่ะ
พี่จะไม่มองเรื่องอื่นเลยมองแค่เรื่องความรักที่พี่เอมองให้น้องโมอย่างเดียว
แล้วพี่เอก็จะทำหน้าที่พี่เอให้สมบูรณ์แบบในวันนี้คือจะส่งน้องแบบ เสร็จสมบูรณ์ครับ
คือพี่เอจะคิดอยู่เสมอว่าเหมือนน้องโมยังอยู่กับพี่เออย่างนี้ค่ะ
สิ่งที่พี่เอทำอะไรไปพี่เอก็จะคิดอยู่เสมอว่าน้องโมยืนอยู่ข้างอย่างนี้ค่ะ
ถ้าน้องโมยืนอยู่ข้างน้องโมคงอยากให้พี่เอไปพูดคุยกับพี่เบิร์ตแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบ
พี่เอก็จะทำหน้าที่ที่พี่เอรู้สึกว่ามีน้องโมยืนอยู่ข้างอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่าน้องโมไม่อยู่แล้วพี่จะทำให้เหมือนกับว่าน้องโมยืนดูอยู่อย่างนี้ค่ะ
ภายในงานวันนี้นะคะมีศิลปินดารามาร่วมไว้อะไรกันมากมายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณโมอามีนา คุณเชียร์ที่คำพร คุณเต้สัตวัฒน์อ้วนรีเทิร์น รัศมีแข คุณยุ้ยจิรนันท์คุณต้นตระการฮิปโปพุดเดิ้ลนะคะ
รวมไปถึงบุคคลที่อยู่บน เรือสปีดโบ๊ทนะคะคุณกระติกคุณโรเบิร์ตคุณปอคุณจ๊อบมาร่วมพิธีนะคะ
แต่ไม่มีคุณแซนค่ะ พิธีเป็นไปอย่างเรียบง่ายนะคะ โดยเริ่มต้นนะคะด้วยการถวายเพลงนมัสการพระเจ้า โดยพี่ปูอัญชลีค่ะ
ก่อนที่คุณแม่พนิดาจะขึ้นกล่าวประวัติแล้วก็พูดไว้อาลัยแตงโมนั่นเองค่ะ
คุณแม่ไม่ถือโทษโกรธใครเลย เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้นะคะ
ไม่ได้ถือโทษโกรธใครใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามัน ทำร้ายใจเราเอง
แล้วลูกเราเนี่ยที่มองดูอยู่เขาก็จะไม่มีความสุขด้วย
คุณแม่รู้สึกลืมเขาไม่ได้อะคิดถึงเขาทุกวัน
ตอนนี้ก็พูดพูดกับลูกเขาอะเหมือนคนบ้าละ พูดกับลูกคุยกับลูกทางรูปภาพ
ในช่วงสุดท้ายของพิธีวางดอกไม้นะคะก่อนส่งร่างคุณแตงโมสู่เตาเผานั้น
คุณเบิร์ตค่ะได้พาน้องแมวทั้งสามตัวค่ะมาลาคุณแตงโม
มีการพูดคุยเคาะลงบอกลาคนรักเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
คุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นภาพที่บรรยากาศที่เศร้าจับใจจริงค่ะ
และอย่างที่บอกไปนะคะว่าถึงแม้คุณแตงโมนิดาจะจากเราไปแล้วนะคะ
แต่ว่าความรักความคิดถึงรวมไปถึงความน่ารักของเธอ
จะยังอยู่กับเราอีกยาวไกลเลยนะคะและนะคะแจ๊กกะลีนทีมข่าว
รวมไปถึงทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแตงโม
ไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้านะคะจากนี้จนนิรันดิ์เลยค่ะ
แจ๊กกะรีนรายงานวันชนะถ่ายภาพ
ขอบคุณมากครับคุณ คุณแจ๊กกะลีนแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐบันเทิงด้วยนะคะ ครับ